อยากจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพกันหน่อย
อยากให้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าเช็คสายตาของเรา
รวมถึงคุณชนะด้วยว่าตอนนี้สายตายังปกติดีอยู่ไหม

วิธีการก็คือให้ลองดูซิอ่านหนังสือเนี่ยอยู่ในระยะไหน
ถ้าเริ่มดึงมือห่างออกไปอย่างนี้
อันนี้แปลว่าเริ่มมีอาการสายตายาว
เอาแล้วอย่างนี้จะต้องดูแลยังไง
หรือจะต้องป้องกันแบบไหนบ้าง
ไปติดตามกับหมอแหลปแพนด้าในซิตคอมสนุก
นุกเลยค่ะ หมูปิ้งจ้า หมูปิ้งหมู
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

ผิดอะไรยังไงงง
เปล่าหรอกจ้าหมายถึงเบอร์โทรศัพท์เนี่ยใช่เบอร์เราหรือเปล่า

พอลงเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองจริงนะพี่เชียบ
อ้าวเฮ้ยอยู่ใกล้ๆทำไมคว้าไม่โดนเมาแดดหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย

ไม่ใช่หรอกครับพี่ว่าความรักของน้องเนี่ยมันกระเด็นเข้าตาพี่มากกว่า
โอ้เธอหวานเจี๊ยบเชียร์ฝุดๆอยู่นอกบ้านเนี่ยเก่งจังนะพี่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ พี่คะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ฟ้าลมอีกแล้วเช็คสายตาเธอนะคนดี
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
หมูปิ้งจ้า
ไม่รู้ติดใจหมูปิ้งหรือติดใจแม่ค้ามามันทุกวัน
ว่าแต่วันนี้พกแว่นสายตามาด้วยล่ะครับเนี่ย
แว่นแฟชั่นน่ะของคนสายตายาววัยเก๋าแก่เกินที่ไหนกัน
จริงยอมรับสักทีเถอะว่าเราเนี่ยมันเข้าวัยของคนสายตา

ทีนี้ ชัดไหมล่ะ ไอ้แก่ แหม หายไปทุกเช้าเนี่ยมาอยู่นี่นี่เอง เมียพี่มาแอบดู
งานนี้อยู่ไม่ได้แล้วล่ะครับวัยเก๋าคนไหนมีอาการแบบนี้รีบไปหาหมอนะครับ

สายตาสั้นต้องมองใกล้
ส่วนสายตายาวต้องมองไกล
แล้วเธอล่ะ สายตาอะไร
ถึงมองข้ามผลไปแบบไม่ใยดี

แต่ถ้าใครสายตายาวเราก็ต้องไปหาหมอนะครับ

แต่มันเป็นสัญญาณเตือนความเสื่อมของดวงตา

ไม่สามารถมองภาพระยะใกล้ๆได้คมชัด
เพราะกล้ามเนื้อตามัดเล็กๆที่อยู่รอบๆเลนตาของเราเนี่ย
จะเริ่มมีอาการเสื่อมสภาพลงตามวัยครับ
และเลนตาก็มีการแข็งขึ้น
ทำให้ไม่สามารถเพิ่มกำลังของเลนให้โป่งออกเป็นเลนนูน
ทำให้มองใกล้ได้ด้วยตัวเองอีกต่อไป
สำหรับการรักษาสายตายาวตามอายุก็มีอยู่สามวิธีครับ

โดยจะต้องใส่แว่นที่เป็นเลนนูนที่มีกำลังเป็นบวก
เพื่อเพิ่มกำลังในการโฟกัสให้มองใกล้ได้
ตาเด่นและตาด้อยในรูปแบบแตกต่างกัน
เป็นหนึ่งในวิธีการผ่าตัดที่สามารถแก้ปัญหาความผิดปกติของสายตาได้
ตามที่ได้คำนวณค่าสายตาไว้อย่างแม่นยำ
ยังไงลองไปปรึกษาจากสู่แพทย์ดูนะครับ
ว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะแต่ละคนอาจต้องใช้เทคนิคที่เหมาะสมแตกต่างกันออกไปครับ
อย่าลืมนะครับเมื่อมีอาการทางสายตา

เพราะอาการทางสายตาอาจเป็นที่มาของหลายโรค
ดังนั้นการพบหมอตาจะช่วยให้วินิจฉัยสาเหตุได้อย่างแม่นยำ
และได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมขึ้นครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายซ่อนอยู่
Oh my god! มองไกลลูกเสือสามัญ